เราซื้อไอหรือยัง เราจะ 你好，老师。你好，大家好。

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

หรือไหมไทยน้อยแห่งทีมเสือคนละถ้ำ
ทำคะแนนตีเสมอให้ทีมได้สำเร็จ
ในยกนี้ทีมสามหนุ่มสามซ่า
งัดไม้ไหนมาพิชิตใจกรรมการ
ต้องมาติดตามในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้
เพื่อบ้านเกิดของเขาในร้องได้ยกกำลังซ่า
และคณะกรรมการทั้งสามท่านพร้อมแล้วครับคุณผู้ชม
ตั๊กพี่ไอและพี่นุ้ยครับ

เป็นทั้งกรรมการเป็นทั้งพี่เลี้ยงใจดีด้วยเนาะ
เห็นความน่ารักของเด็กไปหมดแล้วเนาะ

แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าลิเกอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ต้องเขาคนนี้เท่านั้นแหละฮะ

ลำค้างเลยทีเดียว

ชัยยามิตรชัย ชัย ชัยยาไข่เค็ม
ชอบกินมากเกี่ยวข้าวต้มเลยเลย

สามยกที่จะเก็บคะแนนสะสมจากคณะกรรม
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน

น้องแววนะครับเลือกเพลงแค่หลับตานะครับ
Featuring กับพี่หนูนาหนึ่งธิดานะครับผม

แล้วก็เป็นเพลงที่หนูร้องแล้วมีความสุข
หนูก็อยากให้คนที่ชมหนูอยู่นะคะ

เลือกเพลงขอนไม้กับเรือของพี่บาวีนะครับ

เพราะว่าร็อกลูกทุ่งหมอลำเนี่ย

ผมเลยจะนำเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตมาฝากคุณผู้ชมครับ

รับรองว่าในยกนี้นะครับท่านผู้ชม
สนุกแน่นอนนะครับผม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

อีกอำเภอหนึ่งก็ประมาณยางฮะยางไถ เดินแบบถูๆ
ไถ นั่นแหละครับเดินผ่านเหมือนกันครับ
แล้วก็มีเกี่ยวกับภาษานะครับมีอยู่หนึ่งหนุ่มโจเซ
ก็ไม่ได้เกิดที่ประเทศไทย เกิดที่ประเทศจีนใช่ไหมลูก ครับ
ครับ แล้วย้ายมาประเทศไทยในตอนกี่ขวบลูก

ขวบทำไมหนูต้องไปเกิดที่ประเทศจีนลูก
พ่อเนี่ยทำงานที่นู่น ประมาณสิบกว่าปีครับ แล้วแม่ก็ไปที่จีนเหมือนกัน แล้วก็เจอกันครับครับครับลูกครับ

ชีวิตโจเซ่ไม่ต่างจากพี่เลยนะ

อะแล้ว

你好，我是โจเซ่。
我今年十岁了。
我是泰国人，谢谢。

โชคดีของโจเซ่มากเลยที่มาอยู่ครบทีมตรงนี้
เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญภาษาจีนอยู่ด้วย

ถามว่าชื่ออะไร เขาบอก ชื่อโจเซ่ อ่า

ครับว่าชื่อจีนเขาชื่อว่าอะไรครับ 你叫什么名字？

มายิงฉีฉีฉีตาโตตาโตเบงเชงหลงจู้หลงจู้มาแล้วไผ่บอลยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ โจเซ่เคยร้องเพลงจีนได้บ้างไหมครับ เคยครับ เทียนมิมี่เขาร้องได้เทียนมิ มี่ อ๋อ เทมิมี่แต่วันนี้มีเพลงที่พิเศษ
กว่านั้นมาสอนโจเซ่ โดย ครูสอนร้องเพลงภาษาจีน สักหนึ่งบทเพลง เออสอน หน่อยวันนี้จะขออนุญาตสอนโจเซ่ร้องเพลงช้างในแบบจีน น้องเคยเห็นช้างไหม ช้างตัวใหญ่ไม่เบา เออ เออ

ใช้ชีวิตอยู่กับเมืองไทย น้องแววนี่อยู่ภาคอะไรนะลูก ภาคกลางนะครับ อยู่ภาคกลางค่ะ
ภาคกลางจังหวัดอะไรลูกจ๋า ไกลไกล ปทุมธานีค่ะ เอาพี่ไอซ์ดีกว่าพี่ไอซ์เป็นคนชัยนาท เดี๋ยวถามเป็นภาษาชัยนาทแล้วน้องตอบเป็น

เดี๋ยวจะต้องน้องเขาตอบผ่านพี่แจ๊คไป

น้องแววเคยกินข้าวกับปลาเห็ดไหม

ไม่เคยค่ะ

แล้วส้มแผ่นที่มันตกทรายเนี่ย

สมแผ่นที่มันตกไปในไส้นะ

ว่ามันแปลว่าอะไร ไอ
พ่อเจ้าเคยกินบ่ปลาไอ้ปลาสมมันตกไส้นะครับ
ไม่ใช่ปลาส้มส้มแผ่นนี่ก็คืออาหารของภาคกลาง

แล้วก็กลายมาเป็นส้มแผ่นอธิบายให้น้องฟัง

ทางภาคกลางเนี่ยเขาอ่าเฮ็ดมาจากบักม่วง

แล้วก็พันบ่ครับ พันพันแล้วก็จังมากินได้น่ะนะเข้าใจบ่ เออ
อธิบายไปนะมันตกทรายน้ำมันก็ที่เป็นแง่ปากแง่ปากคือเขากิน ตกทรายด้วยมันตกทรายด้วย
ดินไส้เข้าไปน่ะ ไม่เข้าใจแจ็คไม่เข้าใจ แล้วแจ็คเคยกินส้มแผ่นป่ะ ส้มแผ่นคือมะม่วงกวนใช่ไหมครับ อ๋อเคยกินอันนี้เคยกินครับเขาบอกว่ามะม่วงกวนตั้งแต่แรกไว้ล่ะเนาะ ส้มแผ่นกันนึกว่า เออเอาปลาน่ะมา เออ
มะม่วงกวนที่เขาใส่น้ำตาลลงไปด้วย
ให้มันให้มันแบบตกตะกอนแล้วก็ต้องทิ้งไว้หน่อย

เอาล่ะได้เรียนรู้นะครับ

ชนชาติทุกภาษาก็จะมีอัตลักษณ์ของเขานะครับ
มาได้ทำความรู้จักกันไปพอหอมปากหอมคอแล้วนะ
วันนี้พี่แต๊กครับจะเกิดอะไรขึ้น
เป็นการประชันกันระหว่าง
ป๊อปหวานซึ้งปะทะกับลูกทุ่งเพื่อชีวิตครับ

รอบที่สามยกที่เจ็ดเริ่ม
ก็มาฟังเสียงเพราะจากน้องแววนะครับ
ในบทเพลงแค่หลับตาครับ
ฉันได้มีฝันได้เห็นทุกอย่าง
อย่างที่ใจต้องการด้วยความรู้สึก
สัมผัสด้วยใจ แม้หลับตาลงก็ตาม
กลิ่นดอกไม้ก็สะท้อนถึงความสวยงาม

เพราะฉันได้ เลือกสิ่งที่เห็นในใจ
แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ
ที่สวยงามและสดใส
ลองมองด้วยใจ ไม่จำเป็นต้องใช้สายตา
เพราะบางสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า
จะบังความล้ำค่าที่ไม่อยู่ข้างใน
การได้เห็นก็เป็นสุขใจ
ในบางครั้งจะได้หลับตา
ฉันได้ยินเสียงเสียงใจฉันบอก
แต่สิ่งดีเข้ามาฉันรับรู้ได้
ด้วยความรู้สึก
ปักลึกๆข้างใน
และความรักถ้ามันมาถึงฉันเมื่อไหร
เสียงหัวใจ จะบอกฉันให้รับรู้เอง
แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ
ที่สวยงามและสดใส
ลองมองด้วยใจ ไม่จำเป็นต้องใช้สายตา
เพราะบางสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า
จะบังความรำคาญที่มีอยู่ข้างใน
การได้เห็นก็เป็นสุขใจ

เหมือนหลับตาแล้วอยู่ในโลกอีกใบจริง
เฮ้ย นะ มันเขี้ยว

เป็นคนเสียงใสมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เสียงหวานน่ะ
เป็นคนเสียงหวานเสียงใสอย่างโน้ตสุดท้ายเมื่อตะกี้ที่เป็นเสียง
เอ่อภาษาดนตรีเรียกว่า falsetto ใช่ไหมครับ เสียงเขาหวานมากเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเหมาะกับเพลงหวานๆแบบนี้
ถูกแล้วครับคุณแม่ แต่ว่าด้วยความที่เพลงเนี้ย
มันจะเป็นโน้ตแบบที่ละครเวทีใช้อะครับ มันก็เลยมีทั้งโน้ตที่ตัวที่ต่ำมาก
ต่ำจนจะติดพื้นเลยกับสูงขึ้นไปแตะเพดานเลย
ไอก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงแล้วน้องแววเนี่ยสามารถขึ้นไปสูงกว่านี้ได้อีกไหม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเวลาเราจะร้องเพลงหนึ่งเพลงเนี่ย
ให้ลองแตะตัวโน้ตที่สูงที่สุดก่อนว่าเราขึ้นไปได้แค่ไหน เพื่อที่จะได้ขยายตัวต่ำอะ
ขึ้นไปให้สูงขึ้นเพื่อที่เวลาเราร้องมันจะได้สบายขึ้นเท่านั้นเอง
แต่ว่าเสียงน้องเหมาะกับเพลงแบบนี้มากเลยนะครับ แค่ฝึกฝนแล้วหาช่องช่องของเสียงให้เจอ
จะ perfect เลยครับ ขอบคุณพี่ไอซ์นะครับพี่นุ้ยเป็นไงครับ
ตอนร้องทั้งเพลงเลยอะเหมือนขาดพลังในช่วงฮุกนะฮุก แรกพี่มีความรู้สึกว่าแกว่งเลยอะ อ่า
จนมาดีฮุกสองรู้สึกว่าเอาดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง พี่ว่างอาจจะเกรงก็ได้
พี่รู้สึกว่าแววอะตอนกำลังจะกวาดมือ ออกไปกว้างเหมือนแววก็กำลังคิดอยู่
ปึ้งหนึ่งว่าตายแล้วฉันต้องกวาดมือแล้วฉันต้องไปแล้ว
ใช่ไหมมันมีความรู้สึกแบบนั้นนะสำหรับคนคนมองดูอยู่นะ
แสดงว่าแววอาจจะยังเกรงอยู่นิดๆหน่อยๆ
ถ้าไม่เกร็งนี่ต้องยังไง โอ๊ย ไม่เกร็งก็คือปล่อยธรรมชาติ ไปเออตาม feel ไปอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เสียงอะไรเนี่ยเหมาะกับเพลงนี้ โอ๊ย อ๋อ
เป็นสไตล์นี้ยึดสไตล์นี้ไว้ก็คือเสียงเราเลย ใส่กิ้งเลยเสียงเราอะ ค่ะ ขอบคุณพี่นุ้ยครับแม่ตั๊กครับเป็นไงครับ แม่ตั๊กจะบอกว่าแม่ตั๊กชอบเพลงนี้มากกว่าเพลงที่แล้ว แววดีขึ้น ในเรื่องของอารมณ์เพลงมันมาแล้วแววรู้ตัว ครับ ใน
ไหมว่าลูกเป็นคนที่เสียงไพเราะมันใสมันกิ้งมากเลยอะ

มันต่ำรู้สึกไม่เพราะบอกได้เลยนะลูก
นอกนั้นป้าตั๊กชอบแววหมดเลยวันนี้

แววเนี่ยก็เปลี่ยนจากเพลงร็อกมาเป็นเพลงรักเลยนะครับ

เป็นแนวถนัดของน้องแววเลยนะครับ น่ากลัวมากเลยนะครับไมตี้ สำหรับ
ท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบเพลงเพื่อชีวิตนะครับ ก็อย่าลืมเชียร์โจเซ่เพราะพวกเราคือทีมสาม หนุ่ม สามซ่า สามหนุ่มสาม น้องแววเลือกเพลงรักซึ้งๆแนวถนัดของน้องมาแข่งในยกนี้
ช่วงหน้าถึงคิวของน้องโจเซ
กับเพลงลูกทุ่งสำเนียงใต้

มาชมกันต่อช่วงหน้าครับ

แต่วิธีการวางช่องเสียงในการร้องเขาอะ

เอ้าไทยรัฐสามสองสิ แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ ที่สวย

ที่มากับเพลงขอนไม้กับเรือนะครับ

จริงแล้วมันใช่แนวเพลงที่เราถนัดไหมลูก

เขาเป็นคนจริงแต่เขาจะร้องเพลงใต้

จากน้องโจเซ
โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล
เป็นแค่ขอนไม้ไม่มีทินทาง ประคองตัวเองไปเงาเงา
กลางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง ไม่เหลือความหวังอะไรเลย
วันหนึ่งน้องสาวลอยคอมา มือเจ้าไขว้คว้าค้อนไม้เอาไว้
เพียงหวังในใจพยุงให้ลอย
ไม่ยอมไปถึงฝั่งไม่ยอมไม่ฝันเจ้า
ต้องสลายเมื่อพี่จมหายให้เจ้ายังมีหวัง
หากมีเรือสักลำแล่นมา ก็ขอให้เธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
ผู้พังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน
เปรียบกับผีเป็นแค่ขอนไม้เกาะลอยคอให้เพียงข้ามวัน

โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องแล ลมพัดลมเพไปตามกระแส
ขอนไม้อ่อนแอจะไปไหนไกล
ไม่อยากให้จมไปด้วยกัน
ไม่ยอมให้ฝันเจ้าต้องสลาย
เมื่อพี่จมหายให้เจ้ายังมีหวัง
หากมีเรือสักลำแล่นมา
ก็ขอให้เธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
ผู้พังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน
เปรียบกับผีเป็นแค่ขอนไม้
ก็ลอยคอให้เพียงข้ามวัน
แต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป
เทียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ ไม่นาน
เปรียบกับผีเป็นแค่ขอนไม้
ก็ลอยคอยเพียงข้ามวัน

วขอนไม้ขอนนี้เป็นไงบ้างครับ ร้องเพราะตลอดเลยค่ะคนนี้ ต้องมา
พี่ชอบอารมณ์ที่โจเซ่สื่อสารออกมามากเลยอะ
คือยังจำได้อยู่เลยว่าก่อนจะเข้าเพลงนี้

พี่ตกอยู่ในภวังค์เข้าไปอยู่ในเพลงกับโจเซ่เลย
รู้สึกได้ถึงแบบการสื่อสารทางอารมณ์
กับเพลงเพลงนี้พี่รู้สึกได้สัมผัสได้นะ
แต่จะมีมีสะดุดตรงเขาร้อง

ไม่ ไปถึงฟัง
ไม่ยอมไม่ฝันเจ้าต้องสลาย
ตอนที่ลืมเนื้อรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ก็ทำให้มันเนียนๆไป

มีแต่แม่เนี่ยหันมาเขาลืมเนื้อเขาลืมเนื้อ โจเซ่จำไว้ลูกไม่ผิดหรอก แม่ผิดเอง โจเซ่รู้ตัวไหมลูกว่าโจเซ่ร้องเพลงเหมือน

แต่วันนี้นะขอบอกเลยว่าคู่นี้นะตัดสินยากมากเลยนะ
น้องบ่าวจอร์ดนี่เป็นคนที่ใช้เสียงเก่งมากเลยอะ อันนี้คือแอบนั่งชื่นชมอยู่นะเนี่ยว่า
คือเขาร้องเพลงมาหลายเพลงก่อนหน้านี้ก็เป็นรูปแบบเพลงอีกรูปแบบหนึ่ง
แล้วก็มีการวางช่องเสียงอีกรูปแบบหนึ่งพอเขามาร้องเพลงที่มันเป็นลูกทุ่งใต้แบบเนี้ย
เฮ้ยมันเป็นเนื้อเสียงเขานี่แหละแต่วิธีการวางช่องเสียงในการร้องเขาอะ

เอ้าไทยรัฐสามสองสิ
เขาจะช่องไหนเราก็ต้องไทยรัฐทีวีนี่แหละ

ครับผม ขอบคุณครับ
พี่โจเซ่นะคะได้นำเพลงของพี่บาวีมาลองค่ะ
น้องจ๊ะจ๋าก็คิดว่ามันเป็นสำเนียงใต้

แต่น้องจะว่าพี่โจเซ่ทำได้ดีมากเลยค่ะ
อ้ายโจเซ่เฮ็ดได้ดีมากเลยครับ
เสียงชัดเจนมากเลยครับ
แต่ว่าอย่าฟ้าวเชียร์อ้ายโจเซ่คนเดียวเด้อครับ
น้องโจเซร้องเพลงนี้ได้ดีมาก
และได้รับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์อย่างมาก

คะแนนของยกนี้จะตกเป็นของทีมใดสักครู่เดียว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
บเจอโลกอีกใบ ที่สวย
งามและสดใส เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน ผู้พังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน
พี่แซคชุมแพรครับ ครับผมครับก็ถือว่าน้องทั้งสองคนได้เลือกเพลงมา
เหมาะกับตัวเองนะครับทั้งสองเพลงนะครับทั้ง inner อารมณ์เพลงนี่มาเต็มครับผม
อยู่ที่คณะกรรมการนะครับ ครับผมขอบคุณพี่เลี้ยงมากนะครับ
อยู่ที่คณะกรรมการจริงครับในตอนนี้นะครับทั้งสองทีมมีคะแนนสะสมอยู่เท่ากันก็คือสิบสามคะแนน
ในรอบที่สามยกที่เจ็ด ทีมที่ชนะ คือทีม
ถ้าเป็นคะแนนภาพปกตินะครับ ก็อาจจะได้สองคะแนนจากคณะกรรมการ
แต่ถ้ามีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่า จากสองคะแนนจะยกกำลังเป็นสี่คะแนนทันที
จะมีการใช้หรือไม่และจะใช้กับทีมไหนมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
รอบที่สาม ยกที่เจ็ดทีมที่ชนะ คือทีม
สามหนุ่มสามซ่าเป็นฝ่ายชนะ
เพราะฉะนั้นทีมสามหนุ่มสามซ่ามีคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นเป็นสิบห้าคะแนน
ส่วนเสือคนละถ้ำมีคะแนนตามสะสมอยู่ที่สิบสามคะแนน
แต่ในยกหน้าครับก็ยังมีสิทธิ์ที่จะสะสมคะแนนจากคณะกรรมการต่อนะครับอีกสองยกด้วยกัน
เพราะฉะนั้นทำให้สุดความสามารถ

ร่วมเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าเสียงดีและมีความสามารถและมีน้ำใจทั้งสองทีมนะครับ
ในยกหน้าเปิดศึกกันใหม่กับร้องได้ยกกำลัง
ซ่า ออกมาสู้สู้

น้องโจเซ่คว้าสองคะแนนไปให้ทีมสามหนุ่มสามซ่าได้
มีคะแนนนำไปเป็น สิบห้าต่อสิบสาม
ยกหน้าทีมสามหนุ่มสามซ่าจะต้องส่งน้องไมตี้มาประชันกับน้องจ๊ะจ๋าจากทีมเสือคนละถ้ำ
เพียงหวังในใจพยุงให้ลอย ไม่ ไปถึงฝั่ง
ตอนนั้นเนี่ยผมตื่นเต้นมากเลยครับ
แต่ผมก็พยายามเนี่ยดึงสติตัวเองกลับมา
แล้วก็ร้องให้แผลน้อยที่สุดครับ
ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าตัวเองจะแพ้แล้วนะครับเนี่ย
โอ้โหสุดยอดมากครับผมที่มีสติอะ

ก็ดีใจกับโจเซ่แล้วก็ทีมสามหนุ่มสามซ่าด้วยนะคะ

เพราะว่าเราก็ยังมีอีกสองคนนะคะ

แล้วก็มีเพลงทีมของพวกเรานะคะ

เนี่ยแหละ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ

เอาละครับผมนับถือน้ำใจของเด็กทั้งสองคนมากเลยนะครับ

พบกับความเก่งและมิตรภาพดีๆของเด็กๆได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า เย้

ตอนแรกเกลียดแค่ลิ้นนะ ตอนนี้ เกลียดมันทั้งตัวเลยเนี่ย ครับ
ดีเลย ปลดล็อกเลยอะ
เพลงนี้ได้ใจไปเต็มๆเลยครับลูกเก่งมาก
คอยปี คอยปี คอยปีสาวดอยคอยปี
ปี้ว่าน้องฮ้องเพลงเพราะขนาด
ทีมที่ชนะคือทีม